ไปบ้านลุงพลบ้านกกอก นี่ค่ะ

เพราะว่าหลังจากที่ตำรวจขออนุมัติศาล
ออกหมายจับช่วงประมาณสักเกือบจะห้าทุ่ม

บางคนเนี่ยหลับไปแล้วช่วงห้าทุ่ม
หลับแล้วใช่ไหม ยังไม่ตื่น นอนเร็วนอนเร็วเพราะว่าเราต้องตื่นมาทำข่าวเช้าแต่แต่พี่ต้นเนี่ยมา
มาเตรียมงานตั้งแต่ตอนกลางดึกนะฮะ
ผมตื่นมาเต็มฟีดเลยเรื่องนี้

คือถามว่ามันเหนือความคาดหมายไหมนะ

มันไม่ได้เหนือความคาดหมายของประชาชนในประเทศนี้หรอก
แต่สิ่งที่จะต้องพิสูจน์กันคือ
เขาได้กระทำความผิดตามข้อหานั้น๓ข้อหานั้นหรือเปล่า
ใช่ฮะคดีนี้ถ้าในแง่ของผู้ต้องสงสัย
สิ้นสุดการรอคอยสิ้นสุดการรอคอย
แต่ในแง่ของคดีความกระบวนการยุติธรรม

เป็นแค่การเปิดประตูเพื่อนำไปสู่การปิดคดี

สำหรับการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในฐานะผู้ต้องหา
เรารอคอยมาเกือบสี่ร้อยวัน
ก็คือข้ามปีฮะสามร้อยแปดสิบเจ็ดวันสำหรับคดีดังกล่าวนี้
เมื่อวานนี้ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับลุงพลเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ ไล่เลียงไล่เลียงไล่เลียงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครั้งนี้นะฮะพอไล่เลี่ยงกันไปเนี่ยก็จะทราบว่า
คดีของน้องชมพู่เนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่พฤษภาคม
พฤษภาคมปีที่แล้วน้องชมพู่เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาอายุสามขวบ
หายจากบ้านเนี่ยอยู่ในพื้นที่หมู่สองนะบ้านหมู่สองกกอกฮะบ้านกกอกตะบนกกตูม
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารก่อนจะไปพบหายตัวก่อนนะ
แล้วไปพบอีกทีเป็นศพอยู่บนภูเหล็กไฟเมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคมใช่
นับเลยนับตั้งแต่วันที่หายต้องนับตั้งแต่วันที่หาย สามร้อยแปดสิบเจ็ดวันรวมวันนี้นะถึงวันนี้ ครับ
พฤษภาคือวันหายตัว วันหายตัวจนถึงวันนี้ นะฮะคดีนี้สามร้อยแปดสิบเจ็ดวัน
แล้วไปเจอศพน้องคือสิบสี่พฤษภาคม ใช่ไหมคะ ใช่ฮะ
ถือว่าเป็นคดีที่เราตามคดีมาอย่างยาวนานเหลือเกิน นะ ครับ
และแล้วเมื่อวานนี้ศาลจังหวัดมุกดาหารก็ได้อนุมัติหมายจับลุงพลหรือชัยพลวิภา
เป็นหมายจับเลขที่ ห้าสิบสามทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ก็คือเมื่อวานนะฮะหนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้
ข้อหา สาม ข้อหาผมขออนุญาตอ่านตามนี้ก่อนนะอ่านเป็นภาษากฎหมายก่อน
ข้อหาที่หนึ่งพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร
ข้อหาที่สองทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน
โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย
แปลง่ายๆข้อสองนะแปลง่ายๆคือไม่ได้ลงมือทำให้ตายไม่ได้ลงมือทำร้ายแต่พาไปแล้วก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยเด็กก็เสียชีวิตได้นะครับ
ส่วนข้อหาที่สามคือกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น
ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลคดีเปลี่ยนแปลงไปข้อที่สามเนี่ยแปลง่ายๆซ่อน เร้นอำพรางศพ ฮะ
ผมขออนุญาตค้างอันนี้ไว้ก่อนในข้อสองเนี่ยคุณผู้ชมฮะทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปี
เพื่อให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้ เด็กนั้นถึงแก่ความตายเนี่ย
มันจะไปผูกพันกับกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบ ครับ
ผู้ใดมิได้มีเจตนาฆ่าแต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปี
ถ้าความผิดนั้นมีลักษณะประการหนึ่งประการใด
ดังที่บรรยัติไว้นี่คือมันจะไปผูกนั้นด้วย คดีอาญาด้วย
คดีอาญาด้วยคือคุณอาจจะพลากไปจะตั้งใจ
ทำให้ตายหรือไม่ให้ตายเนี่ยมันมีความผิดแต่ถ้าตายมีความผิดครับ
ใช่ครับ หลักฐานเนี่ยวัตถุพยานนะฮะเจอ หนึ่งร้อยสิบสาม ชิ้น อ่า ใช่ค่ะ
แต่ที่สำคัญสำคัญเนี่ยก็คือ สิบหก ชิ้นสำคัญสำคัญ สิบหก ชิ้นก็คือขน
คำว่าขนเนี่ยนะขนของผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงเส้นผม
ของน้องชมพู่ที่ถูกหั่นเป็นชิ้นเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเซ็นเซ็น
กล่าวนี้นะครับนำไปสู่การออกหมายจับโลกออนไลน์
ติดอันดับต้นเรียกว่าต้นเลยเหรออันดับหนึ่งก็แล้วกัน
ไปตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาแล้วนะฮะแต่จริงเนี่ย
ก็ควบคู่กับเรื่องของการบ้านการเมือง
ก็คืองบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะฮะ

เพื่อนำไปสู่การปิดคดีน้องชมพู่ที่ร้อนแรงข้ามปีครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมอยากให้เกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีตลอดทั้งวัน
ตั้งแต่ณวินาทีนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ
จริงแล้วเราเกาะติดกันมาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
วันนี้เนี่ยแน่นอนว่าพบตรจะนำทีมแถลงอย่างเป็นทางการ
เพราะดิฉันเชื่อเหลือเกินว่ามันยังมีคำถามคาใจหลายประเด็น
คำถามสำหรับคุณผู้ชมเองสำหรับสื่อมวลชนอย่างเราเอง

เดี๋ยวรอติดตามเราจะมีรายละเอียดเป็นละลอกละลอก
ตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนกระทั่งจนจบรายการ
ถ้าหากจบรายการและคดีนี้มันยังไม่จบ

ค่ะ ค่ะ อยู่ที่บ้านกกอกแล้ว สว่างเมื่อไหร่หมายจับจะมีผลได้เลยนะฮะ คือ

ทันทีที่มีความเคลื่อนไหววันนี้ไทยรัฐทีวีเกาะติดทั้งวันครับ
ใช่ครับ ใช่ค่ะโดยเฉพาะประเด็นที่ว่า
เจอขนสามเส้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้ว
ทำไมเพิ่งมาแถลงตอนนี้จะกลบข่าว

เรื่องนี้ตำรวจมีคำตอบ

ทำไมใช้ระยะเวลาทอดนานขนาดนี้นะคะ